น้องเบรกนี้เออมาเต้นมาร้องมารำกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
จะพาไปดูศิลปินหน้าใหม่บอกเลยว่าอุ้ย
เกิดขึ้นอย่างกับดอกเห็ดผุดผุดผุดขึ้นมาเลยนะคะ
บางคนปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิต
ดังเป็นผู้แตกเลยนะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐรวบรวมมาให้ดูแล้วนะคะว่ามีใครบ้างไปดูกันดีกว่า
เริ่มที่คนแรกเลย น้องป๊อปปี้ปรัชญาลักษณ์ย ไม่ทองคำ
ต้องบอกว่าป๊อปปี้ไมค์ทองคำถูกต้อง
ซีซั่นสี่นะจ๊ะแชมป์หญิงคนแรกของรายการค่ะ
น้ำซุ่มน้ำเสียงเนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะ
ฝ่าฟันอุปสรรคต่างจนสามารถคว้าตำแหน่ง
ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้มาครองได้สำเร็จนะคะ
ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักในฐานะที่เป็นลูกทุ่งสาว
โดยเธอแจ้งเกิดผลงานซิงเกิลแรกในชีวิตกับเพลงที่มีชื่อว่า

ปัจจุบันนี้มียอดวิวสูงถึง๑๖๔ล้านวิว

จะเป็นยังไงไปฟังกันนิดนึงจ้า
นี่แหละเป็นแนวแบบเพลงช้าๆซึ้งๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ไม่แปลกใจที่ได้๑หกสิบสี่ล้านวิวนะคุณผู้ชมนะ
อีกหนึ่งลูกทุ่งสาวเสียงดีจากภาคอีสานต้องยกให้น้องคนนี้เลยจริงค่ะ
น้องเบลนิพาดาคุณผู้ชม
แจ้งเกิดเป็นศิลปินคุณภาพแบบเต็มตัว
บนเส้นทางเสียงเพลงด้วยวัยเพียงแค่สิบหกปี
ทำให้หลายคนยกให้น้องเบลนิพาดา
เป็นสาวน้อยมหาศจรรย์ของวงการลูกทุ่งเลยนะ

แถมการันตีกับผลงานเพลงแรกในชีวิต
ฮิตกันข้ามปีกับเพลงที่มีชื่อว่า
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ร้องเป็นบ่อ
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ เนี่ยเพลงนี้บอกเลยว่าทุกคนร้องได้
เด็กร้องได้ผู้ใหญ่ร้องดี ปัจจุบันนี้มียอดวิวเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะ สองร้อยยี่สิบ เท่าไหร่จ๊ะ
ห้า ล้านวิวค่ะคุณผู้ชมปังมาก และไม่เท่านี้นะน้องเนี่ยยังมีผลงาน cover
เพลงเพราะออกมาให้เราได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องแถมปังไม่

นี่ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ ติดหูเนาะเออ
เนาะ อีห่ออียางไม่ใช่ไงมันเข้ากับ

เดี๋ยวนี้ใครก็สั่งของ แล้วต้องบอกว่าอย่างหนึ่งคุณผู้ชมนะคะ

ลูกทุ่งสาวเสียงดีน้องเนยพัสวันค่ะ

สาวน้อยที่มาพร้อมกับพรสวรรค์นะคะ
แล้วก็เพลงดังมากมายคุณผู้ชม

แจ้งเกิดพร้อมกับการเปิดตัวซิงเกิ้ลแรกในชีวิต

เพลงนี้มันเศร้ามากเป็นเรื่องราวของชีวิตแบบ

คือแบบไม่กล้าเจอแฟนต้องฝากใบลาไว้คุณผู้ชม
เพลงนี้เพลงมันเพราะมากจริงถูกอกถูกใจ
เพลงนี้คุณผู้ชมขึ้นเอ็มวีมาทุกคนรู้จักหมดเลย อ่า

ปังมากนะคะแล้วมีเพลงดังอีกเพลงนึง
รักคนมีสองคน featuring กับพรจันทพรไงเออนะคะ

อยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ นี่ก็คือเพลงของน้องเนย featuring

ดังมากจริงค่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมความสวยพัฒนาการก็มีมากขึ้น

น้องสวยขึ้นเยอะแล้วก็ปังมาก

เก่งมากนะแต่ละคนนะเสียงดีเนอะ
ใช่ สุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ